เชื่อว่าคุณผู้ชมต้องมีรอยยิ้มและมีความสุขแน่เลยนะคะ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าซุกี้

เป็นน้องหมาแสนรู้มากจริง
จะแสนรู้ยังไงไปดูเลย
รบทรงชาติเรียบร้อยนั่งลงได้ โอ้โห แล้วก่อนเคารพธงชาติ
นี่มันทำไง เนี่ยคุณมันจะต้องมีการส่งสัญญาณให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รู้ว่าตอนนี้นะแปดนาฬิกาแล้วต้องลุกขึ้นยืนเคารพธงชาติ เนี่ยคุณผู้ชมมันก็
จะพูดพูดเห่าเห่า ก่อน สไตล์ ของมัน ใช่ อ๋อ ตอนที่มีสัญญาณติ๊กตอกอะเดี๋ยวไป ฟังกันพอมีสัญญาณติ๊กตอกแล้วเจ้าสุกี้ทำไง เป็น สัญลักษณ์ของความ เป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรง เคารพ ธงชาติด้วยความ ภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของ บรรพบุรุษ ไทย เออนี่ไงอะทุกคนทุก คนยืน ตรงเออเออ เออ อ้าวพร้อมนะอ้าวร้องเพลงชาติพร้อม กัน เออ เออ เออเฮ้ ยสุดยอดแล้วยืน ตรงแล้วนะ จริงยืนตรงนิ่งเลย
ตรวจสอบที่ใครมีใครยังไม่ยืนไหมแล้วน้องเขาก็ร้องเพลงชาติไปด้วย
ดินสำรวจให้ด้วยนี่บอกให้ยืนตรงไงเออยืนตรง
เพื่อนหมาก็ร้องไปด้วยกัน เฮ้ย แล้วคุณชนะมันไม่ยืนคะ
คุณไม่ได้ฟังเหรอคะ
ถ้าพูดอย่างนี้นี่ผมผมอายหมาเลยนะครับเนี่ย
เอามาให้ดูเห็นไหมคุณผู้ชม
น่ารักมากเลยน้องซุกี้เนี่ยนะน้องกี้เนี่ยนะคะ
เป็นหมาจรจัดจริงแล้วอยู่ที่สถานีรถไฟศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
แต่แสนรู้เหลือเกินเพราะอะไรอย่างที่เราได้เห็นภาพความน่ารักของมันนี่แหละ
เวลาสัญญาณติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกจะแปดโมงเช้าเนี่ยเพลงชาติจะมา
น้องจะเห่าก่อนเห่าส่งสัญญาณว่าเดี๋ยวจะแปดโมงแล้วนะ

เรียกคนเรียกหมาทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่แถวนั้นแหละ
ให้มายืนตรงเคารพทงชาติด้วยวิญญาณของความรักชาติ
พอเพลงชาติดังขึ้นเท่านั้นน้องเขาเปลี่ยนจากเสียงเห่าเป็นเสียงหอน

ถูกเขาก็ร้องเพลงตามภาษาเขา
เป็นแบบนี้ทุกวันทุกแปดโมงเช้าและหกโมงเย็นค่ะ
ใครไปใครมาแถวนั้นก็แปลกใจแล้วก็ประทับใจมากเลย
ทีนี้เราก็อยากรู้ไงน้องหมาตัวนี้เป็นมายังไงมาอยู่ตรงนี้
ไปตามหาคนที่จะให้ข้อมูล
พี่ท่านนี้เป็นพนักงานคุมประแจสถานีรถไฟศรีขอรภูมิ ครับ
แต่อารมณ์ดีไม่ดุร้าย
อ๋อเหรอ ใช่คือแรกมันเป็นหมามีเจ้าของแหละ
มาพร้อมกับเจ้าของแต่อยู่เนี่ยมันบอกเออผมไม่ไปแล้ว
ผมขออยู่ที่สถานีรถไฟนี้ละกันนะ
อยู่ดีอยากจะเฝ้าสถานีรถไฟ

คงบอกเจ้าของอะคือมันไม่ตามเจ้าของไป
ไม่ไปแล้วจะอยู่กับใครล่ะงั้นเราเลี้ยงไว้เองเลยก็ได้
ก็เลี้ยงเจ้ากี้มาเจ็ดปีแล้วคุณ
ปีแล้วนะจริงแล้วสิ่งที่พี่เขาสังเกตคือ

ปรากฏว่าได้ยินทีไรปุ๊บเนี่ย
ยืนตรงสะบัดหางดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
แล้วก็เห่าหอนร้องตามภาษาของมัน
โอ้แล้วทุกครั้งทุกช่วงนะ
ครับที่พอได้ยินแบบว่าช่วงเวลาของการเปิดเพลงชาติ

ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
เราจึงร่วมใจกันยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
เนี่ยโอ้โหเนี่ยมาเลยยืนตรงแล้วก็เห่าหอนให้คนได้ยืนตรงกัน
หลังจากเสียงนี้แล้วเนี่ยมันทำยังไงต่อ

ไม่ใช่เจ้ากี้เจ้าชนะ

เจ้าชนะเรียนแบบเจ้ากี้ได้เหมือนมาก
ก็เป็นความน่ารักน่าเอ็นดูแต่หลายคนคงสงสัย
ว่าทำไมน้องหมาเวลาได้ยินเพลงชาติทีไรจะร้อง

มีหลายตัวที่เราเคยเล่าข่าวก็เป็นแบบนี้

ด้วยการเห่าหอนตามสัญชาติยาน

ก็เลยออกมาเป็นความน่ารักแบบนี้
พวกเราก็ถือซะว่ามันร้องเพลง
ถือซะว่ามันก็มีปฏิกิริยากับเพลงชาติ
ก็เป็นความน่ารักความอมยิ้มของเราไป
โอ้เป็นความรู้ใหม่ค่ะ
จะได้ยินเสียงที่คลื่นเสียงระดับต่ำกว่าสองเดซิเบล

ดิฉันสงสัยไงว่าทำไมน้องหมาถึงต้องร้องเพลงชาติ
อะไรที่เป็นพฤติกรรมที่เกี่ยวกับสุนัขลองถามผม

ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงแต่ส่วนใหญ่จะชอบคนที่เลี้ยงสุนัข

อะไรนะ ตอนนี้ เกลียดแล้ว ดิฉันเรียก สุนัข
ทำไมคุณเปลี่ยนไวขนาดนี้อะ

เอาจริงคนที่เลี้ยงสุนัขจะส่วนใหญ่จะหน้าตาดี

เหรอคุณ คุณคุณเลี้ยงไหมจริงคุณเลี้ยงไหม

เลี้ยงไว้ที่บ้าน
พอแล้วไปดูเรื่องอื่นบ้างดีกว่า